ไปดูนักตกปลาจากทีมพญาวัง
สามารถตกปลาหมอทะเลได้อย่างที่เกริ่นไปเมื่อช่วงท้ายเบรกที่แล้ว
ว่าเขาตกปลาหมอทะเลตัวนี้ได้ถึง สี่สิบ กิโลกรัม
ตัวเดียวใช่ในระหว่างการเข้าแข่งขันตกปลานานาชาติ
แสดงว่าน่านน้ำทะเลสตูน
อุดมสมบูรณ์ว่าแต่ว่าปลาหมอทะเลตัวนี้ตัวเท่าดิฉันไหม สี่สิบ กิโลกรัมอุดมสมบูรณ์
ไม่ถึงนี่ตัวนี้เอาแต่น้ำหนักเท่าคุณใช่ไหม

แม่ถามถามผู้หญิงเรื่องน้ำหนักนี่เป็นเสีย มารยาทใช่ไหมครับ ไม่ได้ หรอก
นี่บรรดานักตกปลาจากจังหวัดต่างๆนะครับค่ะ
เขาก็ไปรวมตัวกันกว่า สามสิบหก ทีม
ทยอยนำเรือออกทะเลแข่งขันตกปลา
น่านน้ำของทะเลอันดามันภายใต้การแข่งขัน
ตกปลาที่ชื่อว่าการตกปลานานาชาติบาราฟิชชิ่ง

ออกเรือไปแบบนี้พอกลับเข้ามาดูสิคุณได้แต่ตัวใหญ่ทั้งนั้น

แล้วก็ต้องเอามาชั่งเพื่อหาน้ำหนักรวมนะคะ
ใช่ครับนักตกปลาที่ไปเข้าแข่งขันครั้งนี้เขาบอกว่า

แต่จับปลาได้น้อยเนื่องจากปัญหาเรื่องคลื่นลมในทะเลแปรปรวน
มีปัจจัยแบบนี้หน่อยหนึ่งนะครับ
โดยนายสุกรีกาดิโลนักตกปลาจากอบตบ้านควนจังหวัดสตูล
ในพื้นที่นี่แหละนะครับบอกว่าเพิ่งเข้าแข่งขันเป็นปีแรกครับพี่ครับ
จับปลาได้น้อยเพราะว่าทิศทางลมและก็กระแสน้ำเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับพี่ครับ
จึงตั้งใจว่าจะมาแก้มือใหม่เดี๋ยวครั้งหน้า

ขณะที่นักตกปลาจากจังหวัดภูเก็ตบอกว่าปีนี้เข้าแข่งขันเป็นปีที่สี่แล้ว
รับว่าปลาในทะเลสตูนยังคงอุดมสมบูรณ์
แต่มีปัญหาเรื่องของกระแสน้ำและก็ลม
ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดจนเรือไม่สามารถจับทิศทางได้
ส่งผลให้จับปลาได้น้อยแต่ปลาทะเลที่จับได้ยังมีขนาดใหญ่
น้ำหนักห้ากิโลกรัมขึ้นไปอันนี้ตัวน้องนะ
มาดูรุ่นพี่เฮฟวีเวทกันบ้างไหม
ยังไงคะ ก็ปลาหมอทะเลน้ำหนักสามสิบแปดกิโลกรัม
ซึ่งทีมพญาวังของนายสมาแอร์ฮาบิวโซจับได้

โอ้โหได้รับรางวัลพิเศษไปด้วยนะ
เนื่องจากเป็นปลาที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับ
ก็ได้รับรางวัลพิเศษไป หนึ่งหมื่น บาท

แต่ว่าบรรดานักตกปลาก็ตั้งใจเข้าร่วมแข่งขันอีกต่อไป

เขาจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลอบตปากน้ำอำเภอละงู
จังหวัดสตูนก็ไปกันได้ในครั้งหน้า
เผื่อจะได้ปลาหมอทะเลน้ำหนักสักห้าสิบกิโลกรัม